พาไปอีกที่หนึ่งไปเจอกับสิ่งประหลาดเหมือนกัน
เขาบอกว่าที่จังหวัดสุรินเจอกับหินประหลาด
เชื่อว่ามันมาจากนอกโลก

เขาบอกว่าหินก้อนนี้นี่แหละดำสนิทเลยครับ
ที่ชาวบ้านตาพรามตำบลเทพารักษา
ขอไปครับตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์

ฮือฮาเลยนะครับหินเนี่ยสีดำเงาเลย
คุณสามารถกิ่งแก้วอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของบ้านเลขที่ สองหนึ่งศูนย์ทับหนึ่ง ในพื้นที่หมู่แปดบ้านตาพราม
เขาเล่าว่าขุดพบหินประหลาดก้อนนี้ในวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ในขณะที่กำลังขับรถแบ็คโฮเพื่อขุดลอกหนองหลวงตำบลอโพน
ขุดลึกลงไปนะสามเมตรก็เจอหินเนี่ยฝังอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนแรกสงสัยมันหินอะไรทำไมมันฝังอยู่ในดินแล้วมันอยู่แค่ก้อนเดียวด้วยนะ
แถมมีสีดำเงางาม แล้วมันหนักมากเขาว่ามันหนักมาก
ชาวบ้านบอกว่าอาจจะเป็นเหล็กไหลหรือนินดำ

หินอุกาบาทที่ตกมาจากนอกโลก
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ เอาแบบนั้นเลย

แล้วชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ตอนนี้สีขาวเพราะมันมีแป้งด้วย

จริงเอาแป้งมาโรยจริง

ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังว่าอ๋อที่จังหวัดสุรินทร์ก็เจออะไรแปลกเหมือนกันนะ
แต่บางคนก็บอกว่ามันหินแบบนี้บางทีมันก็ไม่แปลก
บางคนก็เคยเจอ ใช่ใช่มันก็มีคุณผู้ชมแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นความเชื่อของชาวบ้านเขาอะเนาะ